ความเคลื่อนไหวของหนุ่มแมททิวดีนหลังจากเข้ารับการรักษาเนี่ย
วันนี้มีการเผยภาพแรกออกมาหลังเข้ารับการรักษาโรคโควิด สิบเก้า
โซเชียลเองก็แห่ให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลย ขอให้ทั้งครอบครัวปลอดภัยค่ะ
ส่วนคนบันเทิงที่อยู่ใกล้ชิดนี่ก็พากันไปตรวจเชื้อ
แต่ก็ยังไม่มีใครพบเชื้อนะคะ
นักแสดงและพิธีกรชื่อดังที่ออกมาประกาศตัวเป็นคนแรกของวงการบันเทิงว่า
ติดโรคโควิด สิบเก้า แมทธิวดีนโพสต์ภาพแรก
หลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถีก็คือภาพนี้นะคะ
ตั้งแต่คืนวันที่ สิบสาม มีนาคม ก็ออกมาขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้
แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน
ไม่แยกกันไม่โทษกันไม่ตีกัน
ทุกที่ทุกประเทศก็กำลังลำบาก ค่ะ
ขณะที่ภรรยาสาวลีเดียสรันรัตน์นี่นะคะก็ยังคงแยกตัวออกจากทุกคนในบ้าน
รวมถึงลูกทั้งสองคนด้วย ค่ะ
โดยเธอก็มีการโพสต์ระบายความอัดอั้นในฐานะของคนเป็นแม่นะคะ
ตอนนี้คุณลิเดียแยกตัวออกมาแล้ว

น้องก็ต้องตรวจ แล้วทีนี้ก็คือต้องแยกกันหมด

เธอก็บอกว่าในฐานะคนเป็นแม่เห็นลูกร้องไห้นี่ก็ แย่เหมือนกันนะคะ
ซึ่งคนในครอบครัวคนอื่นๆรวมถึงผู้จัดการส่วนตัว
ของทั้งลิเดียแล้วก็แมททิวก็ผลตรวจออกมาไม่พบเชื้อนะคะ
แต่ก็จะรอแค่ผลตรวจของคุณลิเดียแล้วก็ลูกๆทั้งสองคนอยู่
ฝากความเคลื่อนไหวอื่นๆของคนในวงการวันนี้
ก็มีการทยอยออกมาบอกถึงผลตรวจเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นคู่สามีภรรยาใบเตยสุธีวันแล้วก็ดีเจแมน
คุณกายรัชานนท์พลอยเชอร์มานซึ่งก็มีผู้จัดการคนเดียวกับคุณลีเดียเนี่ยนะคะ
รวมไปถึงนางเอกสาวแต้วณฐพรก็ไปตรวจคัดกรองด้วย
เพราะว่าวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์เนี่ยเธอได้มีโอกาสพูดคุยกับแมทธิวในงานงานหนึ่ง
ซึ่งแมททิวก็เป็นพิธีกรนะคะ
ผลสรุปผลตรวจของทุกคนออกมาแล้วไม่มีใครพบเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
แต่แน่นอนว่ายังคงต้องกักตัวเฝ้าระวังนะคะ
เพราะว่าถ้ายังไม่แสดงอาการบางครั้งก็ตรวจไม่เจอเชื้อนั่นเอง ใช่ค่ะ